คุณผู้ชมทีนี้ไปพิสูจน์เรื่องของดวงไฟประหลาดกันหน่อยนะคะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะที่จังหวัดจันทบุรี
คือเจ้าของบ้านบอกว่ามองจากกล้องวงจรปิดเห็นดวงไฟประหลาด
แต่พอออกไปที่หน้าบ้านไปดูกับตาเนี่ยนะคะว่ามีหรือเปล่า
มันไม่มีมันลอยหายไปนักข่าวของเราไปดูให้ถึงกับที่เลยนะคะ
ไปดูให้เห็นกับตาเลยนะคะนี่ค่ะดวงไฟประหลาดนี้มันลอยวนเวียนอยู่แนวชายป่า
ที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่สิบเก้าทับสองหมู่ที่หก
ตำบลตะเคียนทองอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นสักประมาณตีสองยี่สิบเก้านาที
ของวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
เจ้าของบ้านบอกกับเราบอกว่าดวงไฟประหลาดเนี้ย
เห็นในกล้องวงจรปิดอย่างเดียวพอออกไปดูหน้าบ้านกับตาเลยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าไม่พบดวงไฟแล้วก็คืนนั้นไม่มีใครส่องไฟฉายด้วย
ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะนี่มันคือดวงอะไรกันแน่นะคะ
ดึกเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
เพื่อไปพิสูจน์ทราบว่าดวงไฟที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่นะคะ
แต่พอไปถึงปรากฏว่าไม่พบดวงไฟประหลาดนี้แล้วนะคะ

ผู้สื่อข่าวทดลองใช้ไฟฉายค่ะส่องไปส่องมา
จุดที่เห็นดวงไฟประหลาดนี้นะคะ
เพื่อไขข้อข้องใจว่าดวงไฟที่เห็นนั้นมันเป็นของไฟฉายหรือไม่อย่างไร
เมื่อมองกล้องวงจรปิดพบว่าดวงไฟที่เห็นแตกต่างจากดวงไฟประหลาด
จะมีสีขาวเล็กลอยไปลอยมา
ส่วนที่ทดลองใช้ไฟฉายส่องจะเป็นแสงสีเขียวขนาดใหญ่
เห็นชัดเจนว่านี่คือแสงของไฟฉายนี่นี่เห็นไหมคะ
นี่คือใช้ไฟฉายส่องนะคะกับไอ้ดวงไฟประหลาดที่เราเห็นตั้งแต่ตอนแรก
ในคลิปมันไม่เหมือนกันเลยนะลักษณะคือต่างกันเลยค่ะ
คุณสายฟ้าเทียมสง่าเจ้าของบ้านเชื่อว่าดวงไฟประหลาดเนี่ยอาจจะเป็นกระสือ
เพื่อมาให้โชคให้ลาบก็ได้นะคะเพราะว่าดวงไฟเนี่ยวนที่รถกระบะทะเบียน
เป็นเรื่องของความเชื่อพอพึ่งช้อชิงเก้าแปดสี่เก้าจันทบุรีนะคะ
แล้วก็จะลองเอาหมายเลขทะเบียนรถไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะ
ซึ่งทางเจ้าของบ้านบอกว่าก็จะคอยดูอีกครั้งในคืนวันพระที่จะถึงนี้
เพราะคาดว่าดวงไฟประหลาดนี้น่าจะปรากฏให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม